ท่านผู้ชมครับมันมีคลิปเหตุการณ์อยู่คลิปหนึ่งที่มีคนเข้าไปถ่ายมาได้นะ ถ่ายคลิปมาได้แล้วก็เอามาร้องผ่านทางโลกออนไลน์ต่างๆบอกว่าอยากให้ไปช่วยเหลือคุณยายคนนี้เหลือเกิน ค่ะ อืม
จากการพูดคุยแล้วก็ดูคำพูดต่างก็คงเป็นแม่กับลูกนั่นแหละค่ะแต่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยแล้ววันนี้มีคนไปช่วยแล้วด้วยนะฮะ

สวัสดีครับคุณผู้ชาย
คืนเขาทำยังไง
ไป บอกไป มึงดูนี่ใคร

มองดู มองดู
พอแล้วลูกขอโทษจ้ะ ดูไม่ได้ใช้ของยังไงความยังไง แล้วให้ทำตาม จำไหม จ้ะ จำจ้ะ ไม่บอก
คน
กรอบสีน้ำเงิน
ฉี่ อึราด

นั้นบอกว่าเหนื่อย

กูมึงนะ คือบางช่วง

มีคนเขาถ่าย

ดังต่างบอกสงสารยาย

ว่านี่คือแม่ลูกจริง

บ้านที่ลักษณะเป็นห้องเช่า
อยู่ในตลาดสดในเทศ

นี้นี่เองนะครับวันนี้ทาง

ต้องรอด ไปช่วย

พื้นที่ด้วย ไปถึงก็

นี่ฮะคุณยาย

แปด ปี คุณยาย

ตรงนี้เลยนะคุณยาย

ด้วยนี่นะฮะส่วนลูกสาว

สี่สิบ สมมุติว่า
ชื่อจิ๋วก็แล้วกันนะเจ้า

นี่

เนี่ยคือเธอบอกว่า
บันดาลโทษะนะเพราะว่า

ขับถ่ายเรียราชทั้งอุจจาระปัสสาวะ
แล้วพอกลับมาจากงานเนี่ยเธอต้องมาคอยเก็บกวาด
ดูแลแม่แบบนี้มานานหลายปีมากนะ
เธอรักแม่นะเธอยืนยันว่าเธอรักแม่
แต่บางทีพอกลับมาจากงานแล้วมันเหนื่อยนะ
อย่างล่าสุดที่เกิดในคลิปเนี่ยคือกลับมาถึงเนี่ยพบว่า
แม่ไม่ทำแบบที่ตกลงกันไว้
กับอุจจาระเนี่ยแม่เรียราดแล้วก็เอามาแบบมาละเลงมาเปื้อนอะไรแบบเนี้ยเธอก็ต้องมาเก็บมาเช็ดอะไรแถวที่นอนแถวอะไรอย่างเงี้ยเธอก็เลยบอกเธอบันดาลโทสะนะแต่วันนี้เนี่ยเธอบอกเธอก็รู้สึกผิด

นี่ฮะวันนี้เธอก็กราบเท้าขอโทษแม่
แล้วสัญญาว่าจะไม่ทำกับแม่แบบนี้อีกนี่ฮะ
มันขี้เลอะอะครับที่นอนทั้งที่แพมเพิร์สก็ใส่แผ่นรองกระโปรงให้แม่
ก็ยังทำเลอะอยู่ค่ะทั้งที่เราก็บอกเขาทุกวันทุกวัน
ไปทำงานก็บอกทุกวันกลับมาก็บอกทุกวัน
อย่างเงี้ยครับมันก็เลยเหนื่อยแบบสะสมสะสมสะสมอย่างเงี้ยครับ
แล้วอยากอยากตอนนี้คือเราสำนึกผิดกับสิ่งที่เราทำ

แล้วอยากจะบอกอะไรแม่ไหม

ครับมาขอโทษแม่ครับ
นอกจากขอโทษแม่แล้วอยากขออยากจะฝากไปถึงครอบครัวอื่น

ดีกันโอเค อ่า

เขาจะพูดครับนี่นะครับทุกผู้ชมครับ
คือคุณเอกพบผู้ก่อตั้งเพจสายใหม่ต้องรอดเนี่ยบอกว่าที่ลงพื้นที่มาช่วยคุณยายน้อยในวันนี้เนี่ย
บอกได้รับแจ้งเหตุมาคลิปนี้มีคนส่งมาให้แล้วก็รู้พิกัดแล้ว
อยู่ที่บางประหันพระนครศรีอยุธยาก็ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งพมแล้วก็ตำรวจเนี่ย
แล้วก็มาหาคุณยาย พอเข้ามาถึงเนี่ยคุณเอกพบบอกว่าคุณยายเนี่ยที่เป็นแม่ของจิ๋วเนี่ย
พอเห็นคนมาเยอะแยะเห็นเจ้าหน้าที่มาตกใจ แล้วก็ยืนยันว่ารักลูกสาวมาก
คือไม่ว่าจะยังไงยายบอกว่ายายก็จะอยู่กับลูกคนนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่โกรธให้อภัยลูก
แม้จะถูกทำลงทำร้ายอะไรก็แล้วแต่นี่ฮะฟังคุณยายหน่อยฮะฟังคุณเอกพบหน่อยนะครับ
ผมเองเนี่ยรวมถึงเจ้าที่ที่มาเนี่ยก็ได้ ตักเตือนไปแล้วว่าการกระทำแบบนี้มันมีความผิดตามกฎหมายนะครับ
ถ้าแม่ประสงค์จะเอาผิดเนี่ยเขาติดคุกแน่นอนแต่ว่าเราสอบถามจากคุณแม่เนี่ยคุณแม่ก็ยืนยันว่ายังรักลูกคนนี้ลูกเขาก็ยืนยันว่ารักแม่เขาแต่ว่าเขาเครียดมากจริงๆนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อทางครอบครัวแม่เองก็ไม่ประสงค์จะเอาผิดนะครับ
ลูกก็สำนึกผิดกราบเท้าแม่ไปแล้วเนี่ยก็เลยให้ทางหัวหน้าบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
แล้วก็ท่านภูมิกับสพบางปะหันเนี่ยนำพรบคุ้มครองผู้ถูกกระทำ
ด้วยความรุนแรงในครอบครัวเนี่ยมาบังคับใช้กับเคสนี้
วันนี้เจ้าหน้าที่ก็เอายงเอายาไปทาให้คุณยาย ค่ะ
เอาไว้ให้รักษากันอาการบาดเจ็บต่างร่องรอยต่างนะครับ
ทางหัวหน้าบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาบอกว่า
ได้คุยตกลงกับทางลูกสาวของคุณยายแล้วนะ
ซึ่งทางจิ๋วเขาก็รับปากว่าจะไม่มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีก
แม่แล้วก็จิ๋วเองเนี่ยเท่าที่ได้พูดคุยแล้วก็ตรวจสอบ
เจ้าหน้าที่ยืนยันว่าเขารักกันมากนะฮะ
แต่ตอนนี้ต้องตกลงกันว่าจะไม่มีการทำร้ายแม่
ในคลิปที่เกิดขึ้นอีกถ้าเกิดมีการทำร้ายเนี่ย
เดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่จะส่งคนลงมา รับยายไปดูแลประมาณอย่างนั้น
เพื่อนบ้านนะฮะบอกกับเรานะครับบอกว่ารู้จักกับแม่ลูกคู่นี้มานานหลายปี
แล้วยืนยันว่าตัวของลูกสาวตัวของจิ๋วไม่ใช่คนเลวร้าย
ความจริงเขานิสัยดี แล้วไม่เคยเห็นพฤติกรรมลักษณะ
แบบในคลิปมาก่อนยอมรับว่าตกใจเหมือนกันตอนเห็นคลิป
แต่ก็เข้าใจว่าการดูแลผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยเป็นยังไง
หลังจากเกิดเหตุที่เห็นคลิปเนี่ยยังไปถามจิ๋วอยู่ว่า
เออไปทำแบบนี้ทำไมจิ๋วบอกว่าเหนื่อยจากการทำงานกลับมาถึงบ้านเนี่ย
เจอสภาพวันนั้นคือแม่เนี่ยเอาอุจจาระเนี่ย
ป้ายจนเลอะเทอะไปทั่วหมดเลย เธอก็อารมณ์ชั่ววูบ
ก็เลยทำแบบนั้นไปหวังจะให้แม่จำว่าอย่าไปทำแบบนี้อีก
ทางเพื่อนบ้านเขาบอกว่าเขาก็ยังเตือนไปอยู่ว่า
ออไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่เนี่ยมันทำแบบนี้ก็ไม่ได้ ค่ะ
ยังไงเขาก็เป็นพ่อเป็นแม่นี่ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวจากนี้ไปเนี่ย
เพื่อนบ้านบอกจะพากันแบบ แวะเวียน สลับแวะเวียนกันมาช่วยดูคุณยาย ช่วยกันดู

เคยบอกเขาไหมว่าถ้าเกิดทำอย่างนี้ที่คุยอะครับ
ไม่ใช่เพราะก็เพิ่งมีวันนี้แหละค่ะที่เข้ามาบอกกับเขาว่า
มันเป็นอะไรที่แตะไม่ได้แม่เนี่ย บุปการีเนี่ยแตะไม่ได้ แปะไม่ได้เลย
เข้าใจเขาค่ะ เข้าใจเขานะ

เพราะเราก็เลี้ยงอยู่ว่าความรู้สึกเป็นยังไง
บางทีเข้าใจค่ะ
เขาไม่ได้มีนิสัยแบบนี้นะคะไม่เคยมีนิสัยก้าวร้าว
เขารู้จักเราเป็นเพื่อนบ้านเรียกเราแม่ตลอด ไม่เคยเห็นเป็นแบบนี้ค่ะ ทางคดีนี้ตำรวจก็ยืนยันนะครับพันตำรวจเอกอาทิตย์ยาแก้วผู้กำกับการสภ.บางปะหันวันนี้ท่านก็ลงพื้นที่มาด้วยนะครับท่านบอกว่าคดีนี้เนี่ยมันเป็นความผิดทำร้ายร่างกายแต่ทีนี้ผู้ถูกกระทำ
เป็นบุพการีนะครับก็จะเป็นเรื่องของความรุนแรงในครอบครัวด้วย ซึ่งทางคุณแม่ไม่ประสงค์จะแจ้งความดำเนินคดีกับลูกตำรวจก็เลยกำชับกันไปนะกำชับลูกไปว่าอย่าให้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกซึ่งตัวของ
สาวก็รับปากว่าจะไม่ก่อเหตุแบบนี้อีก